หัวใจยังว่างจะมีใครบ้าง

เปิดโอกาสให้คุณครอบครอง

โสดอยู่คนเดียวตอนนี้ ของขึ้นเลยค่ะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ
คุณเกรทเขาบอกว่าเขาโสดสนิทของจริงไม่มีซุกไม่มีซ่อนค่ะ

แก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยไม่เหลือหนุ่มโสดไว้ให้หัวใจละลาย
เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะบอกว่าพี่ผมไม่มีจริง
เกรทบอกแบบนี้เลยนะคะเวลาพูดถึงเพื่อนทีไรเนี่ยอารมณ์ขึ้น
คนก็ถามเกรทกันเยอะนะคะโดนเพ่งเล็งตลอด

เจอเกรททั้งทีนะคะถามหน่อย
สองเพื่อนซีคุณบอยปกรณ์กับอาเล็กเนี่ย
ตอนนี้เขาหัวใจเป็นสีชมพูกันใหญ่เลย
ถามว่าหนึ่งในสองคนนี้ใครกันหนอที่คั่งรักมากกว่ากัน
ไปฟังคำตอบจากปากหนุ่มเกรทกันเลยค่ะ
แอปแม่งเปลี่ยนพี่เออนินทาพวกมันดีกว่า
พี่ไลน์ไปตอบหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ

ผมว่าน่าจะเป็นบอย
ผมว่าเขาดูมีความสุขขึ้นนะ หลายๆอย่าง อืม
ดูดูแบบเขา happy ก็ก็จริงๆก็ได้มีโอกาส
แบบคุยไลน์กันจะนัดไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ

มันก็บอกว่าดี ดีมากลองมีสิครับ เอ๊ะ แต่คนที่ทำ
อเล็กตอบไลน์ผมนะผมถามว่าเฮ้ยกินข้าวกัน

ผมเลยถามค้าอะไรมึงค้ากับใคร

อยู่ๆจะมาตอบค้าตอบขาอะไรกันจ๊ะ

นี้นะคะคุณโบเมรดาก็หายไปเหมือนกัน

คุณบอยปกรณ์คุณอเล็กคุณโบเมลดาหายไปไหนกันหมด

ละครวันนี้ฉายวันแรกเพชรฆาตจันเจ้า
นี่นะคะติดตามดูหน่อยนะคะ
ก็เล่นกับน้องแยมเลยนะคะ
ไม่เป็นไร โอ้เหงาไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าก็โสดเป็นเพื่อนกัน แต่เกรทนี่น่านะพี่โอน น่าดูมากเรื่อง

หัวใจเขายังว่างอะเนาะ

พี่เกรทต้องรีบมีแล้วเหลือคนเดียวในแก๊ง

เขาบอกว่านักข่าวพยายามขยี้กันใหญ่เลยนะคุณผู้ชมว่า
ซุ่มหรือเปล่าเราซุ่มหรือเปล่าแล้วเขาบอก

เอ้าถ้าบอกไปก็ไม่ซุ่มแล้วสิ
เอ อ เดี๋ยวกลัวนัก ข่าวจับโป๊ะมากนะ แต่ว่าเขายืนยันนะว่า ไม่มีนะโสด
ตอนนี้คือสนิทเลยนักข่าวแซวเลยว่าแห้งกว่าใครเพื่อน
หมายถึงหัวใจแห้งกว่าใครเพื่อน โอ้ย